ฝากรอยเท้าเอาไว้ ใช่แต่ไม่รู้ไงว่าเป็นรอยเท้าของใคร
รอยเท้าที่เขาร่ำลือกันเนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
จนทำให้พนักงานและคนแถวนั้นตกตะลึงและสร้างความประหลาดใจมากค่ะ
เมื่อกี้มีเด็กเดินเข้ามาปะ ประตูเปิด แต่ไม่มีคน ประตูเปิดเฉย แต่ไม่มีคน

มันรอยเด็กชัดนะ

มันมันรอยเด็กจริงๆนะเนี่ยไม่ใส่รองเท้าด้วยอะ

คือ คง หิว น้ำแดง ละมั้ง เมื่อกี้มีเด็กวิ่งมาเข้าห้อง

เขาก็ว่าอย่างนั้นไง
อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวของพี่พนักงานร้านสะดวกซื้อก็คุยกันไง
ว่าเอ้าประตูร้านสะดวกซื้อเปิด

และอย่างที่สองนอกจากประตูเปิดได้เอง

เป็นรอยเท้าเหมือนเปื้อนดินเปื้อนโครนเปื้อนน้ำแบบนี้
ใช่เขาก็ถามกันใหญ่เป็นรอยเท้าอะไรรอยเท้าของใคร
พี่พนักงานคนหนึ่งที่อยู่ในเคาน์เตอร์เขาบอก ว่า
พี่นงแหละเลี้ยงกุมารทอง
เฮ้ยว่าก็ว่าไปคุณผู้ชม
หลายคนก็เลยขนลุกอะจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นรอยเท้ากุมารจริงหรือเปล่า
แต่บางคนเขาก็เลี้ยงกุมารไงก็มีเหมือนกัน
เพราะเขาเชื่อว่าทำให้ร้านขายดีทำให้ร้านมีกำไรอะไรประมาณนี้

แต่ลองคิดอีกหนึ่งมุมนะถ้าเกิดเป็นเด็กที่เดินเข้ามาจริง

มองไม่เห็น เคาน์เตอร์มันบังพอดี
ตัวเล็กใช่ไหมล่ะมองไม่เห็น
ถ้าสมมุติเป็นเด็กจริงนะแต่นี่เราก็ไม่รู้
ไม่ทราบต้องไปดูกล้องวงจรปิด
ต้องไปเปิดกล้องดูให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
แล้วถ้าเกิดว่าไม่เห็นจริง

เออใช่กล้องบนวงจรปิดมันก็จะไม่บันทึกอะไร
จะบ้าแล้ว กล้องวงจรปิดมันบันทึกภาพได้หมด